มาดูเรื่องนี้ฮะแหมไปทวงกันดีพูดจาดี
แต่ว่าคนคืนให้เนี่ยคืนแบบไม่ดีมันเกิดอะไรขึ้นครับ
เพราะว่าเพื่อนของน้องสาวคนหนึ่งเขาเอาโทรศัพท์ของน้องสาวไป
และทีนี้ตอนแรกว่าจะซื้อต่อแต่ปรากฏว่าทำไมไม่ซื้อต่อ
พี่ชายก็เลยพาน้องสาวไปทวงโทรศัพท์จากเพื่อนคนนั้นคืน
แต่ช่วงจังหวะของการคืนเนี่ยแหละฮะมันเกิดเหตุการณ์นี้นะครับ
โอ้โหอุตส่าห์มาทวงถึงที่มาทวงดีด้วยนะคุณนะ
พูดจาก็ดีด้วยแล้วนะฮะแต่ว่าอีกฝ่ายก็เอามาคืนจริง
แต่แถมแถมด้วยไม้เบสบอร์ดทุบเข้ารถ
จนรถเสียหายแล้วก็คนในรถต้องหนีตาย
คนในรถนี่มีผู้ชายคนหนึ่งมีผู้หญิงอีกสองคนนะครับ
มันเกิดอะไรขึ้นต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับ
คือคนขับรถคันนี้ก็คือนายมอสอายุ ยี่สิบ ปีเองนะฮะ
ก็ขับรถเก๋งคันที่ถูกทุบจนกระจกหน้ากระจกข้างแตกละเอียด
เข้าไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองตราด

บอกว่าผมมีหลักฐานนี่จากกล้องที่เห็นเมื่อกี้

เขาบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในซอยข้างโรงเรียนบ้านท่าเรือจ้าง
คือก่อนเกิดเหตุ น้องสาว ได้ขอให้พี่ชายคนนี้คือนายมอส
พาไปเอาโทรศัพท์คืนจากเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง

อ้างว่ายังทำซิมการ์ดไม่เสร็จบ้างแหละ

ทีนี้ตัวพี่ชายนะคุณก็ส่งข้อความไปหา
ส่งข้อความทางไลน์ไปหาเพื่อนของน้องสาวบอกว่าอันนี้
พี่นะจะมาขอทวงโทรศัพท์คืนนะ
ทางอีกฝั่งก็เหมือนจะพูดดีนะคุณ

พี่ชายบอกนัดวันไหนตามนี้นะ

นัดวันไหนตัวของอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกได้เลยค่ะพรุ่งนี้
พี่ชายบอกพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นะอย่าลืมเดี๋ยวจะไปเอา
เสร็จแล้วพี่ชายก็เลยพาน้องสาวกับเพื่อนน้องสาวอีกคนนึงเนี่ย
ขึ้นรถมาแล้วก็มาเอาจากเพื่อนผู้หญิงคนนี้คุณ
ถามว่าเอามาคืนไหม เอาลงมาคืนนะคุณนะ
เอาโทรศัพท์มาคืนที่จุดนัดหมาย
แต่ทีนี้ครับมีผู้ชายคนเมื่อกี้
ถือไม้เบสบอลผ่านหน้ารถไป
เอาไม้เบสบอลมาทุบกระจกรถเฉยเลย
ผู้ชายคนที่เอาไม้เบสมอนมาทุบกระจกรถ
ก็คือนายตู่ครับอายุประมาณสักสามสิบสี่ปี
แล้วก็ที่สำคัญนายตู่เนี่ยโอ้โหประวัติเพียบเลยคุณ
เป็นขาใหญ่หนีคดีด้วยนะฮะแล้วมาเกาะเหตุแบบนี้นะครับ
ตอนที่ผมขอโทรศัพท์คืนผมก็คุยด้วยวาจาสุภาพเพราะ เพราะว่าผมเป็นบรรลุนิติภาวะแล้วแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้แบบ ไม่ให้เกียรติน้องเขาตอนคุยให้เกียรติน้องเขาทุกอย่างพอไปถึงปุ๊บ ก็เหมือนจะมีอ่า ผู้หญิงสองสามคนเกี่ยงกันว่าใครจะเอาโทรศัพท์มาให้ผมดีอะไรเงี้ยพอเขาเอามาให้ผมเหมือนเขาจะดูลาดราวว่าตำรวจ
หรือเปล่าทีนี้เขาก็เอาโทรศัพท์ให้ผมผมก็ขอบคุณครับตามปกติมีมารยาทตามปกติผมก็ปิดกระจกรถแล้วผมก็กำลังจะกลับบ้าน
เพราะว่าผมว่ามันไม่น่าปลอดภัยเท่าไหร่อันนี้ถิ่นเขา
เพราะเอิ้นผมเห็นคนชื่อตู่มาเคาะกระจกหน้ากระจกข้าง
แล้วก็บอกให้ผมเอากระจกลงผมก็ไม่เอาลงสิครับ
เพราะว่าเขาถือไม้เบสบอลอยู่ผมก็ขับรถ
ออกทีนี้เขาก็เริ่มทุบกระจกรถผมเลย

แต่ทุบผิดไปทุบเป็นเพื่อนน้องสาวแทน
หลังจากนั้นผมก็ขับรถกลับไปที่โรงพัก
เพื่อไปแจ้งความดำเนินคดี เออคือมอสเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะเขารู้นะว่าไปทวงถึงถิ่นทางนู้นน่ะนะฮะแต่ไม่รู้ว่านายตู่เนี่ย
มาเกี่ยวเข้าได้ยังไงคุณ นายตู่นะไม่ใช่นายตู่นะนายตู่นายวิวัฒน์เนี่ยมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ยังไงนะครับเพราะ ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยค่ะ Let's go go เลย
ตัวของนายมอสก็พาน้องสาวไปทวงตามปกติ

อยู่ในตูมาเกี่ยวอะไรด้วย
ทุบมาทำร้ายแบบนี้นะครับแล้วก็มอสเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
เขาก็รู้นะประวัติของนายตูเขาก็กลัวเหมือนกัน

ทีนี้ครับผู้สิทธิ์ข่าวของเราได้คลิปเสียงคลิปหนึ่ง
คลิปเสียงเนี่ยน่าจะเป็นเสียงของนายตูคนก่อเหตุ
เอาไม้เบสบอลมาทุบรถนะฮะ
โทรศัพท์แล้วก็ส่งเสียงคมคู่แม่ของฝั่งของมอส

คมครูขออภัยไม่ใช่แม่ของมอส
คมคู่แม่ของผู้เสียหายอีกคนหนึ่ง
ในคดีข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสี่
ก่อนจะมาเกิดเหตุการณ์กับนายมอส
คือตอนนี้เขาเริ่มออกมาแฉเรื่องพฤติกรรมของนายตูแล้ว
ว่านายตูมีพฤติกรรมอย่างไรบ้าง
ทั้งไปก่อคดีข่มขืนเด็กวัยสิบสี่ปี
แล้วก็ไปข่มขู่แม่ของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีนี้เกี่ยวกับเรื่องของการไม่ให้แจ้งความอะไรต่างๆนานา
หรือว่าอยากจะมีเรื่องอะไรต่างนานาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมลองฟังเสียงกันนะฮะ
คุณอยากเป็นนักเลงเหรอ คุณอยู่เฉยๆไม่เป็นเหรอ
ต่างคนต่างอยู่ไม่เป็นเหรอคืออยากมีเรื่อง
คืออยากจะสร้างสถานการณ์อยากจะหาเรื่องเหรอ คือคุณจะไม่จบใช่ไหม
คือคุณอยากจะเล่นโอเคเดี๋ยวได้เล่นต่างคนต่างอยู่ไม่เป็น

อย่าไปเชื่อมากลูกคุณน่ะ ลูกคุณโกหกเก่งอย่างอะไร

ผมก็ไม่อยากจะมาพูดหรอกเรื่องไร้สาระเนี่ยแต่คุณทำอย่างนั้นน่ะ

เออเนี่ยฮะเขาว่ากันว่าอันนี้เป็นเสียงของนายตู่นะ
เออที่ไปข่มขู่แม่ของเด็กหญิงวัยสิบสี่แล้ว
ว่าเด็กหญิงวัยสิบสี่โอ้ยก็ไม่ธรรมดาอะไรอย่างนี้นะครับ
เบื้องต้นตำรวจนะฮะก็สอบปากคำนายมอสผู้เสียหายสอบปากคำน้องสาวนาย

เพื่อรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
และจากการตรวจสอบประวัติของนายตูอย่างที่บอกนะฮะ
มีประวัติทั้งเรื่องของคดีข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี

คดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดด้วยนะครับ